สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับ
เริ่มกันที่เรื่องราวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
ในเดือนนี้ทีมชาติไทยของเรานั้นมีคิวลงเตะสองนัด
ก็คือจะเจอกับอีรักษ์ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
และอีกหนึ่งเกมก็คือจะเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้ในเกมอุ่นเครื่อง
เพราะว่านอกจากนี้แล้วยังมีเวลาในการเตรียมทีมน้อยอีกต่างหากนะครับ
แต่ยืนยันว่าจะทำผลงานให้ได้ดีที่สุดครับ
ธนาซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยครับได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
และจะมีโปรแกรมลงซ้อมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเพียงแค่ครั้งเดียว
ก่อนที่จะเดินทางไปที่ประเทศอีรานครับช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด มีนาคม
ซึ่งสภาพอากาศโดยรวมที่อิราณนั้นจะเย็นกว่าเมืองไทยเล็กน้อย
โดยอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียส แต่เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
ส่วนการวางตัวผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรกของทั้งสองรายการ
นั้นซิโก้ยืนยันว่ามีชื่ออยู่ในใจบ้างแล้ว
แต่ทั้งนี้ขอดูความพร้อมโค้งสุดท้ายหลังจากจบการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนัดกลางสัปดาห์
เพื่อเช็คว่านักเตะนั้นมีใครที่ได้รับบาดเจ็บหรือไม่
รู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษที่จะได้เจออีกครั้งแม้ว่าสถานภาพจะเปลี่ยนจากผู้เล่นมาเป็นโค้ชแล้วก็ตามครับ
ฝ่ายจัดการแข่งขันซึ่งจะมีการเซ็นสัญญากันในวันพรุ่งนี้
เพื่อที่จะเป็นการยืนยันว่าจะมีการแข่งขันแมชนี้เกิดขึ้นจริง
คาดว่าจะเปิดตัวให้จำหน่ายในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับ
ส่วนแฟนบอลที่ไม่ได้ไปชมเกมไทยกับเกาหลีใต้ที่สนาม
จะทำการถ่ายทอดสดเกมนี้ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
สดจากสนามสุพัชลาศัยโดยเกมการแข่งขันนั้นจะเริ่มในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีครับ